ไหนก่อนที่จะเบรกไปดูกันหน่อยละกัน
แต่ว่ารถที่จะพูดถึงเกี่ยวกับอุบัติเหตุ

ใหญ่ขนาดไหนและขับรถยังไง

นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องหน้ารถ

คุณผู้ชมสังเกตรถคันซ้ายมือให้ดีนะคะ
ก็ขับกันไปเกือบตีคู่ขนานกันแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะพอตีคู่ขนานกันแล้ว
เทรลเลอร์เนี่ยเขาขับตามเก๋งสีขาวอยู่นะ

พอเก๋งสีขาวข้างหน้าเบรกกระทันหัน

คือเขาก็หักพวงมาลัยหลบออกขวา
แล้วก็ไปเบียดกับรถกระบะที่บรรทุกของ
พลิกแบบนี้เลยหงายท้องเลยนะคะ

คือที่บ้านโพธิอำเภอหนองไผ่

เจ้าของโพสต์ก็บอกด้วยนะบอกว่าต้องขอบคุณพี่เขาให้ดูรูปครับ
ขอบคุณครับผมกับลูกก็ปลอดภัยครับ
ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็เลยย้ำเตือนนะคะ
เขาก็บอกว่าเวลาที่ขับรถไปเจอรถใหญ่เนี่ย
อย่าไปขับตีคู่อยู่กับรถใหญ่อย่าไปอยู่ใกล้เลย
ตามหลังบางทีเราก็ไม่รู้ของเขิงอะไรมันจะหล่นลงมาหรือเปล่า พยายามออกห่างไว้จะดีกว่า อันนี้รถใหญ่ผ่านไปคุณผู้ชมมาดู
รถเล็กบ้าง จะดิฉันจะเรียกรถถูกไหมเนี่ยฮะ คือเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ นี่นี่รถหรือว่างู ครับ
ขี่ซะเต็มถนนเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้ค่ะไม่รู้ว่าเขากรึ่มมา

แล้วก็โดนจนได้ครับ

แล้วก็ไปพุ่งไปที่ฟุตบาทนี่เหมือนภาคมวยเลยนะ

ใช่ ฟุตบาทก็อยู่ดีของมันนะนะ
แล้วดูสิเขาก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วยไง
ตอนที่เขาเสียหลักลงไปเนี่ยนะเขาก็นั่งงงอยู่

พลเมืองดีเข้าไปช่วยเข้าไปยกรถเอาไปไว้ข้างทาง
แล้วก็คนขี่พอเขาได้สติก็ค่อยลุกขึ้นมาตรวจสภาพรถ
โชคดีที่เหตุการณ์นี้เขาไม่ได้เป็นอะไรมาก

จะได้มีสติในการขับรถแล้วก็ไม่ประมาทกันด้วยนะคะ